เรื่องของเด็กเล็กเนี่ยเราก็พยายามที่จะย้ำเตือนกันอยู่ตลอด
มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บ้านเอามาให้ดูกัน

คือขณะที่แหมพยายามระวังแล้วก็ยังมีช่วงที่แบบมันเกิดเหตุจนได้

นิดเดียวคือคุณแม่อยู่ในห้องน้ำ

พ่อก็เลยเดินไปจะไปเปิดประตูให้ช่างที่หน้าบ้าน
บ้านมีสองชั้นเหมือนกับคุณยายหรือคุณย่าก็เลยเดินตามไปด้วย

อยู่ในรถหัดเดินเดินตามเลย

แล้ว แล้วไปแล้วไปแล้ว

คือหนึ่งชั้นเต็มบันไดหลายขั้นมาก
ใช่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อหลายท่านเป็นห่วง

หนูน้อยคนนี้โชคดีมากที่ไม่เป็นอะไรมากนอกจากหัวโน

โอ้โหเราคิดไปถึงขั้นแบบคอหักหัวร้างข้างแตกเลยเลยอะ เหมือนมันแบบ

ครับอาจจะเป็นจังหวะโชคดีที่มีรถหัดเดินนี่แหละ
เหมือน เป็นเกราะกำบังให้น้องอยู่ ใช่
ช่วงจังหวะศีรษะหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ตกลงไปกระแทกอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้โหนี่คุณแม่ของน้องนะครับบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านนะครับ
อยู่ที่ตำบลภูเขาทองที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
แม่ไปเข้าห้องน้ำพ่อเนี่ยประตูรั้วหน้าบ้านเนี่ยช่างมาเรียกอยู่นะ
ก็ฝากน้องไว้กับย่าย่าก็เดินตามพ่อไปจะไปคุยกับช่าง
ลืมไปว่าหลานชายวัยสิบเดือนอยู่ในรถหัดเดินน้องบาซิม
แล้วก็เป็นอย่างนั้นเลยฮะคือมันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุม
คือมุมที่พ่อลงไปแล้วแล้วพอเห็นลูกชายเสียงตะโกนโหกเวกว่าลูกตกลงไปเนี่ย
พ่อเนี่ยวิ่งหันกลับมาโอ้โห คือคุณแม่บอกว่าโชคดีมากที่น้องเนี่ย
ไม่เป็นอะไรมากนะครับหลังเกิดเหตุน้องก็ร้องไห้นิดหน่อย
แต่ร้องไห้เด็กอาจจะยังไม่รู้เรื่องคุณแม่บอก ว่าตัวเองตก
ตกจากชั้นสองของบ้านลงไปร้องไห้เนี่ยคือตกใจเสียงคุณย่า
เพราะคุณย่าก็ร้องเสียงดังอะตอนที่หลานตกลงมาเคราะห์ดีที่ไม่ได้เจ็บหนักนะฮะ
มีรอยแดงที่ใบหน้ากับหัวโนไปหาหมอเรียบร้อยคุณหมอก็เอ็กซอเรย์อะไรดูเรียบร้อย
ศีรษะของน้องไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนี่เห็นไหม น้องบาซิม สิบเดือน
โอ้โหกำลังน่ารักเลย ค่ะ แล้วคือเสียงจากที่ถัดไปทีพอดีว่าคุณแม่เข้าห้องน้ำอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้คุณพ่อเขาจะลงมาเปิดประตูให้
ให้เขาจะมาทำบ้านพอดีอะค่ะ แล้วทีนี้คุณย่าเขาก็เลยฝากคุณย่าไว้
คุณย่าคือในกล้องค่ะที่ใส่ชุดสีเทาอะค่ะไม่ใช่คุณแม่ แล้วทีนี้คุณย่าเขาก็เหมือนจะ
แบบออกมาคุยพอดีแล้วแบบลืมว่าหลานอยู่ในรถคิดว่าหลานเข้าไปในห้องอะค่ะ
คือแบบ หันมาอีกทีคือล่วงไปแล้วอะค่ะ กระทันหันคือปกติเราจะปิดประตูกั้น
มันมีประตูกั้นอยู่แล้วอะค่ะคือเผลอเผลอเลอไปแป๊บเดียวช่วงนั้นนะคะ
คือน้องแบบว่า หน้าลงไปอะค่ะ ใช่ค่ะแล้วรถแบบตลับตลบตีลังกาลงแล้วก็น้องก็
กลับมานั่งที่เดิมอะค่ะคือคือหัวน้องอาจจะไม่ได้โดนจุดสำคัญนะคะ
ที่ไปดูอาการ หมอเขาเลยบอกไม่มีอาการอะไร อ่าโชคดีมากตอนกลิ้งลงไปเนี่ยตีลังกาลงไปกลับมานั่งเหมือนเดิมเลย

แต่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ เห็นภาพแล้วน่ากลัวเหลือเกิน ก็คุณแม่ก็เลยฝากเตือนนะ
นะฮะทุกผู้ชมครับก็เหมือนกับหลายครั้งหลายคนที่เรานำกรณีแบบนี้มามาดูให้เป็นอุทาหรณ์กัน
ใช่ค่ะ คือต่อให้ปิดประตูบ้านแล้ว แล้วบาซิมอยู่คนเดียวในบ้านผมว่าอันนี้ก็ก็น่าเป็นห่วงนะ
คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเสี้ยววินาที คือวัยนี้เนี่ยเดินไปทั่วฮะหยิบจับไปทั่วฮะวัยเนี้ย